ไปที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับคุณผู้ชมคุณลสลิน

ธรรมดากู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุใช่ไหม

นี่ฮะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มแต่ไม่รู้คุยกันอีท่าไหน
ปรากฏว่าต่อยกันฮะ

ทำร้ายคนเจ็บครับแล้วมีคนจะเข้ามาห้าม
แต่ว่าเขาเป็นคนใบ้นะคนใบ้โดนเข้าไปอีกครับ
เฮ้ยทำร้ายทำร้าย
อ๋อแลกรุมกันแบบนี้ให้เหรอ
เอาเขาเข้าไปก่อนเอาเขาเข้าไปก่อน
ตำรวจตำรวจ
โหเล่นรุมกันแบบนี้เลยเหรอ
อุ๊ยพี่โดนรุมเลือดออกเลยอ่ะ
เอาเข้าไปก่อน
จอดพ่อรถล้มโอ้โหตีกันโอ้โหพี่ อุ้ยพี่โดนลุมเลือดออกเลยอะ เป็นไรบ้างไหมอะอุ้ย
ใช่ครับจากเรื่องรถล้ม
กลายเป็นตีกันเลยเหรอเนี่ยเหมือนคนที่เห็นเหตุการณ์บอก
เมื่อกี้ที่เลือดกบปากอยู่คือคนที่เข้าไปจะห้ามนะ
คือคนที่เขาเป็นใบ้นะผู้ชายออกเสื้อฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินส่วนคนเจ็บ
นั่นล่วงไปแล้วนะสุภาชัยคนเจ็บ
เป็นช่วงที่กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายคนใบ้ครับ
เหตุเกิดที่หน้าวัดโป่งไผ่หมู่เจ็ดตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ
ปราจีนบุรีครับช่วงแรกของคลิปน่าจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
กรูเข้าไปเตะเอยต่อยเอยนะครับผู้ชายเสื้อขาว
ทราบชื่อต่อมาชื่อนายสุประชัยพงจีนอายุสี่สิบแปดปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วล้ม
ช่วงนั้นมีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินแขนสั้นกางเกงขาสั้นเป็นคนใบ้นะฮะ
พยายามจะเข้าไปห้ามไปปราม
กลุ่มวัยรุ่นนะครับหันกลับมาต่อยซะนะครับ
เลือดกบปากเลยอะนะฮะแล้วหน้าตาแตก
จังหวะนั้นมีพลเมืองดีเข้ามาห้ามอีกครับ
แล้วก็ช่วยกันประถมพยาบาลผู้ชายคนใบ้ที่โดนทำร้าย
แล้วก็มีการตะโกนด่าทอกับกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ที่มาทำร้ายผู้ชายใบ้นะครับว่าทำร้ายคนพิการทำไม
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
เห็นสุภาชัยขี่รถจักรยานยนต์มาประสบอุบัติเหตุ
ชนกำแพงหน้าวัดจากนั้นเพื่อนๆฮะนี่นี่นี่นี่เป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเกิดเหตุ
จากนั้นนะครับเพื่อนของสุประชัยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาช่วยครับ
แล้วพอกู้ภัยมาถึงนะฮะมาประถมพยาบาล
แต่พูดจากันแบบไหนก็ไม่รู้นะฮะจนต่อยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
มอไซค์ตามมาเขามาช่วยกันแล้วทีนี้ ตอนแรกหนูจะไปช่วย
เขาก็เลยบอกว่าเขาไปได้ไม่เป็นไรแต่ล้อรถเขาเบี้ยวเขา
เขาก็เลยข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมเขาไปชนกับแฟนฝั่งนู้นอีกอะค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ ก็กู้ภัยมาช่วยเขาไม่รู้เขาพูดอีท่าไหนกัน
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ก็เห็นเขาชกต่อยกัน แค่นั้นนะจ๊ะ
จบกันแล้วมีอีกไหม
ส่วนผู้ชายพิการที่เข้าไปห้ามและถูกรุมทำร้ายเนี่ย
ชื่อพี่ไพโรธครับพี่ไพโรธท่าหินเสื้อน้ำเงินฟ้านั่นนะฮะ
โดนไปหมัดแรกเลยตับเมื่อกี้อายุสี่สิบหกปี
คือเขาเนี่ยเคยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล
คนพิการชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้วด้วยนะ
ขณะที่ตามร่างกายของพี่ไพโรธเนี่ยนะครับนี่ฮะโอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ใส่แว่นนะเนี่ยแต่ว่าโดนต่อยเข้าไปเบ้าตา
นี่ปากนี่หลังโอ้โหเนี่ยครับ
โดนเข้าไปตามร่างกายนะครับเป็นแผลหลายจุดทีเดียว
ลูกพี่ลูกน้องของพี่ไพโรธเนี่ยเล่าบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสักสามทุ่มได้ฮะ
นะครับมีเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหน้าวัดแล้วกู้ภัยก็มา
จากนั้นก็มีปากเสียงกันพี่ไพโรธเนี่ยมาช่วยงานศพอยู่ที่วัด
ก็ออกมาดูออกมาดูก็จะเข้าไปห้ามคนทะเลาะกันนะครับ
ทะเลาะกันก็คือระหว่างคนเจ็บที่มอเตอร์ไซค์ล้มกับกู้ภัย
ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บตาซ้ายนี่เขียวช้ำเลยนะครับ
มีเลือดคั่งในตาด้วยปากแตกเย็บไปแปดเข็ม
ไม่รวมรอยฟกช้ำตามร่างกายนะครับ
พี่ผมเนี่ยเขาอยู่วัดอยู่งานศพ
เขาจะต้องเห็นเออมีอะไรกันเหตุการณ์
รถล้มเขาออกมาดูออกมาดูปุ๊บเขาก็เหมือนเขามีบอกเสียงครับ
ทะเลาะกันต่อยกันแต่ทางนี้ไปห้ามพี่ชายไปห้าม
อ่าฮะไปห้าม แล้วก็คือแบบเนี่ย
ก็คือโดนเขาลุมต่อยกับคนที่รถล้มด้วยกับ
กับคนที่ไปห้ามด้วยคือพี่ชายผมเขาเป็นคนพิการเนอะ
เขาไม่ได้ยินเสียงมันก็เป็นคนใบ้เนี่ยครับผมประมาณนี้ฮะ
พันธบทเอกวิวัตรวิสิตศักดิ์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสพศรีมหาโพธิบอกว่า
หลังเกิดเหตุญาติญาติก็พาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่
สภศรีมหาโพธิแล้วนะครับเบื้องต้นตำรวจส่งตัวพี่ไพโรธ
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อจะใช้ผลชนสูตรบัตรแผลเนี่ย
ประกอบการแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุครับ
ขณะนี้ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
อ้าวชื่ออะไรกันบ้างอะหนึ่งนายกิติศักดิ์ปัญญาอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นกู้ภัยนะ ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรี
เนื่องจากถูกชาวบ้านทำร้ายร่างกายระหว่างเข้าช่วยเหลือนายไพโรธ
นายกัมพลแสงเนธอายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นช่างไฟฟ้าอยู่ในพื้นที่
นายแดงนายแดงนี่ไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ
ตำรวจได้ติดต่อให้ทั้งสามคนมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำแล้วนะครับ